จากที่จบรายการข่าวเช้าเมื่อวานเขาก็มีปฏิบัติการนะ
คือตำรวจกองปราบเอ่ยแล้วก็ตำรวจภูธรภาคเจ็ดส่วนที่กำลังอีกหลายหน่วยงานเลย
ดูบรรยากาศกันหน่อยเมื่อวานนี้ตอนเช้าๆนะคะที่มีการบุกกระจายกำลังกันไปตรวจค้น
ที่บอกว่าหลายจุดเนี่ยคือ สิบ ห้า จุดนะคุณผู้ชมอา ครับ
แต่ละจุดไปเจออะไรได้อะไรมาบ้าง
นี่ค่ะก็มีทั้งตำรวจกองปราบตำรวจภูทรภาคเจ็ด
ตำรวจชุดสืบสวนภูทรจังหวัดนครปฐม
ชุดปฏิบัติการพิเศษอีกเป็นร้อยค่ะคุณผู้ชม
เจ้าหน้าที่ปปทปปชปปง
ก็นำหมายสารไปตรวจค้น สิบห้า จุดในพื้นที่นครปฐม
ถ้าเกิดว่าในอำเภอเมืองเนี่ยนะไปค้น สิบสาม จุด
แล้วอีกสองอำเภอก็มีอำเภอกำแพงแสนหนึ่งจุด

ดูภาพรวมว่าอะไรผิดกฎหมายบ้าง
เส้นทางการเงินเครือข่ายกำนันนกจะล้างบางได้ยังไง
นี่ตามกราฟิกที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้นะคะที่ไปตรวจค้น
ไปดูกันหน่อยที่มีการปูพรมค้น สิบห้า จุดเนี่ย

จุดแรกจุดแรกบริษัทธงชัยเจริญก่อสร้างสองห้าหกหกจำกัด
อยู่ที่ตำบลดอนยายหอมที่อำเภอเมือง
จุดที่สองเนี่ยนะคะคือบ้านของในแบงค์
ตำบลกำแพงแสนอำเภอกำแพงแสน
จุดที่สามจุดที่ห้า หก แปดคือที่ตำบลตากล้องอำเภอเมือง
ส่วนจุดที่สี่เนี่ยเป็นบ้านพักของจ่าสิบตำรวจพิสิทธิ์ชิวปรีชา
ตำบลพื้นที่ตลาดจินดาที่อำเภอสามพรานจำได้ใช่ไหม
จ่าสิบตำรวจพิสิทธิ์เนี่ยก็คือเหมือนเป็นหลานเขยอะที่กำนันนกบอกนะคะจุดที่เจ็ดกับจุดที่สิบสองพื้นที่ตำบลนครปฐมอำเภอเมืองจุดที่เก้าบ้านกำนันโต้งแล้วก็ตำบลห้วยขวางอำเภอกำแพงแสนจุดที่
เป็นบ้านของนายสักกรินหรือว่ากำนันเต้งพื้นที่ตำบลทัพหลวงอำเภอเมือง
จุดที่ สิบสาม และ สิบสี่ คือบริษัท ปพัฒนารุ่งโรจน์ก่อสร้างจำกัด
ที่ตำบลตากล้องอำเภอเมือง จุดที่สิบห้าจุดสุดท้าย อืม
ร้านปืนในพื้นที่ตำบลพระปฐมเจดีอำเภอเมือง
ทีนี้จุดบริษัทที่เป็นบริษัทของกำนันนกเนี่ย
คุณผู้ชมจุดนี้ก็ถือว่าเป็นจุดสำคัญเหมือนกัน
เขาจะไปหาหลักฐานในการโยงว่ามีการหัวประมูลโครงการของรัฐไหม
แล้วพอเจ้าหน้าที่นะอ่านหมายค้นเสร็จเรียบร้อย
ตอนแรกไปรอกันอยู่ต้องบอกก่อน วันนี้บริษัทไม่ได้ปิดนะ เออ
วันนี้หมายถึงเมื่อวานที่ตรวจค้นบริษัทไม่ได้ปิด

ตอนอ่านหมายตอนแรกรอปภยังไม่ยอมเปิดประตู
จนเจ้าหน้าที่ต้องสั่งปีนเข้าไปนะ
แล้วก็บอกด้วยว่าไม่งั้นเดี๋ยวรอปภก็จะโดนด้วยทั้งหมดนะ

หมายจากศาลอาญา หมู่สอง นะตามนี้ โอเคนะน้องถูกต้องหมดแล้วนะเปิดเปิด อ่า ต้องเปิดครับ ทราบหมายแล้วนี่ครับรับทราบหมายแล้ว
ปีนเลยให้ให้แสดงหมายแล้วเข้าเลยแสดงหมายแล้วเข้าเลยครับเปิดเลยเข้าเลย
เปิดดิ เดี๋ยวปีนเข้าไปเดี๋ยว เดี๋ยวคุมตัวรอพอไว้ เดี๋ยวค้นตัวเลยนะ น้องพี่
โอ้โห บริษัทไม่
ได้ปิดแต่ปิดบริษัท โอ้โหเดี๋ยว ใช่
เดี๋ยวเขามีหมายไปด้วย โอ้มาขนาด

คือคนงานแล้วก็รอปภคงตกใจแล้วคือคงแบบ
จะทำไงดี คือเขาอาจจะไม่รู้แล้วไม่เข้าใจ

ทีนี้พอตำรวจอ่านหมายค้นแล้วแล้วรอปภจะขัดขวางไม่ให้เจ้าหน้าที่เข้าไป
พอต้องต้องปีนเข้ามาอะนี่สุดท้ายยอมเปิดประตู
แล้วเจ้าหน้าที่ต้องบอกรอปภนะว่าจริงอันนี้มันผิดนะ
ฐานขัดขวางการปฏิบัติงานของเจ้าพนักงาน
จนเขาต้องยอมเปิดประตูให้เข้าไปด้านในค่ะ
จุดนี้นะคุณผู้ชม ทางหน่วยปฏิบัติการพิเศษกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดเข้าไปเคลียร์พื้นที่
ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะเข้าไปตรวจสอบข้างใน
แล้วระหว่างที่ตำรวจตรวจค้นน่ะทีมข่าวสังเกตว่าเอ๊ะ นี่ใช่ไหมนะ ใช่ญาติกำนัน
นกเอ๊ะหรือหรือเป็นน้องชายกำนันนกไหมนะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะในขณะที่ทุกคนกำลังวุ่นวายนี่ สองคนอ๋อนี่
เขาค่อยเดินมาแบบนิ่งปลีกตัวแล้วขึ้นรถตู้
คือเดินห่างออกมาจากหน้าแพนปูนประมาณสองร้อยเมตร
แล้วให้รถตู้มานี่นักข่าวไปเจาะไมค์สัมภาษณ์เลย

พอถามไปปั๊บใช่น้องของกำนันนกไหมคะ
เขาไม่ได้ตอบอะไรขึ้นรถแล้วก็ไปเลยค่ะ

ระหว่างที่ตรวจค้นถามว่าข้างนอกเป็นแบบนี้นะ

ด้านในเนี่ยนะตอนที่ตำรวจกำลังตรวจค้น
ไปเจอ รถฟอร์จูเนอร์

อยู่ในขบวนที่หลบหนีจากบ้านกำนันนกไหม

พี่เบิร์ตอาจจะจำไม่ได้เพราะว่าเขามีการถอดบางจุดออก
ค่ะกระจังหน้าอะไรแบบนี้เพราะว่าเขาไม่ต้องการให้จำได้
นี่แหละรถทะเบียนสศาลาสฤษีเก้าเก้าหนึ่งกรุงเทพมหานคร
ลักษณะตรงกับที่รถกำนันนกกับนายหน่องใช้ในวันนั้นน่ะ
ทีนี้ก็นำไปตรวจสอบที่ภาคเจ็ด
ให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเก็บรอยนิ้วมือรอบคัน
เพราะว่ารถคันนี้มันถูกดัดแปลงสภาพไง
เดี๋ยวต้องฟังต่อนะเพราะว่ารองโจ๊กลงไปดูเรื่องนี้เอง

จุดเมื่อวานนี้คุณผู้ชมมีอีกหนึ่งจุดสำคัญ

พิสิทธิ์ชิวปรีชา

ที่บอกว่าเป็นหลานเขยของกำนันนก

แต่ไปดูซะหน่อยว่าเจออะไรบ้างนะครับแปดโมงครึ่งเมื่อ

ตำรวจภูทรภาคเจ็ดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็เอาหมายค้นไป
ไปตรวจค้นบ้านของจ่าอาร์ตครับเป็นผู้บังคับหมู่สถานีตำรวจทางหลวงหนึ่ง
กองกำกับการสองกองบังคับการตำรวจทางหลวง
บ้านจ่าอาร์ตเนี่ยอยู่ในพื้นที่ตำบลตลาดจินดาอำเภอสามพราน
แต่ไปถึงเนี่ยไม่เจอจ่าอาร์ตนะ
แต่ไปเจอปืนนะปืนเก้ากระบอกปืนยาวสามกระบอก
แล้วก็ปืนสั้นหกกระบอกครับเจ้าหน้าที่ยึดไว้ยึดไว้ก่อน
ไปสอบถามคุณอาของจ่าอาร์ตบอกว่าอ๋อหลานอาร์ตเนี่ย
เพิ่งย้ายมาอยู่สังกัดทางหลวงได้ประมาณสองปี
ที่ผ่านมาไอ้เรื่องย้ายตำแหน่งอะไรอาไม่เห็นเคยได้ยินเลยนะ
ที่ไปร่วมงานงานเลี้ยงอะงานเลี้ยงประจำเดือนบ้านกำนันนกเนี่ย
อาเชื่อว่าอ๋อหลานอาร์ตคงตามเจ้านายไปแหละ
ตามไปเท่านั้นไม่ได้มีการร้องขอตำแหน่งอะไร
ส่วนที่มีข่าวออกมาว่าจ่าอาร์ตเป็นญาติของกำนันนก
เรื่องนี้อาของจ่าอาร์ตยืนยันว่าไม่ใช่ ไม่ได้เป็นเครือญาติกันเลย เอา
สนิทยังไม่สนิทเลยพี่น้ำแข็ง ชื่อกำนันนกยังไม่เคยได้ยินเลย เอาเหรอ
ไม่ได้เป็นหลานไม่ได้เป็นเกี่ยวเครือญาติอะไรเลยไม่เกี่ยวอะไรเลย ไม่มีใครสนิททั้งนั้นไม่มีใครรู้จักหรอก ครับครับ ในบ้านหลังนี้ไม่มีใครรู้จักกำนันนกหรอก ไม่เคย ได้ยิน เลย ส่วนตัวก็ไม่ได้สนิทด้วย ขนาดในเครือญาติอะนะใน บ้านหลังนี้ก็ไม่มีใครสนิทเราเคยได้ยินชื่อเสียงกำนันนก มาก่อนหน้า นี้ไหม อืม มันอยู่คนละเขตกัน ครับ ไม่รู้จักอย่างเงี้ยงงไหมว่าทำไมข่าวถึงให้อย่างเงี้ยงงไง ผมก็ก็คาดว่าเนี่ยหลานก็ไป
ไม่เคยเกเรเพราะเขาเองก็มีลูกอ๋อจ่าอาร์ตมีลูกอายุ หกเจ็ด ขวบแล้วด้วยนะ
หลังเกิดเหตุเนี่ยคุณอาเองก็ไม่ได้คุยกับหลานชาย
ก็คือจ่าสิบตรีพิสิทธิ์ชิวปรีชาหรือว่าจ่าอาร์ตเลยนะครับ
โอ้ นี่ไม่รู้จักกำนันนกด้วยนะอืม
เออนะครับคุณผู้ชมครับไปดูปฏิบัติการ
นอกจากจะไปที่นะครับโรงงานของกำนันนกแล้ว
ปูพรมปูพรมแสดงว่าไปหลายที่และไปพร้อมกัน
นะครับไปไปบ้านนี้คนนี้ก่อนเลยนะครับบ้านโบ๊ทอะ
ตรวจยึดปืนสามกระบอกกระสุนแปดนัดอีกจุด
หนึ่งคือบ้านของจ่าสิบตำรวจนะครับ กัญชรแก่นสวาทหรือนะฮะ ตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าอยู่ที่ใกล้ๆกันนั่นแหละนะครับเป็นตำบลตากล้องเหมือนกันอำเภอเมืองเหมือนกันเจอแต่แม่แล้วก็นะครับสิ่งผิดกฎหมายไม่มีนะนะครับสิ่งผิดกฎหมายไม่มีบ้านของเสน่ห์ไซไกลกระนะครับก็อยู่แถวนั้นแหละตากล้องเหมือนกัน นะครับพบตัวใน
เสน่ห์ก็ไม่พบสิ่งผิดกฎหมาย บ้านของนายเฉลิมชัยหรือหมีไซไกรกะนะครับ อยู่ที่ตำบลตะก้องเหมือนกัน พบตัวนายเฉลิมชัยแต่ว่าไม่พบสิ่งผิดกฎหมาย อีกจุดคือบ้านของนายสายันเสงคานนท์นะครับ คนนี้อยู่ตำบลนครปฐมอำเภอเมือง พบตัวนายสายันแต่ไม่พบสิ่งผิดกฎหมายครับ บ้านของนายณัฐพลหรือว่ากำนันโต้งเอกจีนนะครับ ที่ตำบลห้วยขวางอำเภอกำแพงแสน พบตัวกำนันโต้งแล้วก็ยึดปืนสองกระบอก

อันนี้ก็ไม่พบสิ่งผิดกฎหมายเอาไปต่อไปต่อไปที่บริษัท ธงชัย
เจริญก่อสร้าง สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำกัด ของนายธงชัยศรีสุขจร สวยุนะ
เป็นอดีตสวนะนะครับที่ตะบนดอนยายหอมอำเภอเมืองตรง
หนนะครับท่านรองผู้บังคับการศูนย์สืบสวนนะครับรอง
คณะทำงานของบิ๊กโจ๊กเปิดเผยบอกว่านะครับที่เข้าตรวจสอบ
เพราะว่าบริษัทนี้เนี่ยประมูลงานเป็นคู่เทียบให้กับบริษัทของกำนันนกนะครับ
คู่เทียบแปลว่าอะไร คู่เทียบแปลว่าเอามาเทียบให้แพ้ไป
เหมือนเสนอยื่นประมูลแข่ง
ให้มันครบตามหลักเกณฑ์หลักการ เอามาเทียบให้แพ้ไปในวงการเขาว่าแบบนี้นะ ค่ะ
ตรวจสอบเบื้องต้นนะครับพบเอกสารการประกวดราคาก่อสร้าง
แล้วก็บริษัทกำนันนกมีความผิดปกติบางอย่างอาจเข้าข่ายหัวประมูลครับ
จึงนำเอกสารไปตรวจสอบอย่างละเอียด
แล้วก็ไปสอบปากคำทุกคนในบริษัทให้การเป็นประโยชน์
พบว่าคณะกรรมการของบริษัทรู้จักกับกำนันนกด้วย
จากนี้จากนี้นะครับจะเรียกคณะกรรมการ สี่ถึงห้า รายนะครับมาสอบปากคำอีก
โดยมีทีมดูแลกฎหมายของบริษัทยืนยันว่าไม่รู้จักกำนันนก
แต่ไม่ทราบว่าเจ้าของบริษัทจะรู้จักหรือเปล่า
แล้วก็ไม่กังวลหรอกนะครับเพราะว่าตำรวจแค่มาตรวจค้น
และที่ผ่านมาบริษัทก็ไม่เคยหัวประมูลนะ
อันนี้ก็ไปเดี๋ยวไปสู้กันนะครับเพราะตำรวจเขาเขาสงสัยนะครับ
ส่วนผลสรุปการตรวจค้นทั้งสิบห้าจุดนะสิบห้าจุด
สามารถจับกลุ่มและแจ้งข้อหาได้สองคนคือหนึ่งนายถิตินันหรือว่าโบ๊ท
อินต้นวงฐานครอบครองปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
นางสาวถิติพัก ไซไกลกะนะครับ
ฐานมีโพยหวยแล้วก็ตรวจยึดปืนได้สิบหกกระบอกนะครับ
มีใบอนุญาตใบปสี่นะครับตรงกับปืนในสิบห้ากระบอก
แล้วก็อยู่ระหว่างตรวจสอบใบอนุญาตของปืนที่เหลืออีกหนึ่งกระบอก
นอกจากนี้ครับยึดกระสุนปืนได้สองร้อยยี่สิบห้านัด
โพยหวยสิบสามรายการ รถยนต์หนึ่งคันสมุดบัญชียี่สิบสี่เล่ม
คอมพิวเตอร์สิบสี่เครื่องโทรศัพท์แปดเครื่อง
กล้องวงจรปิดสามตัวแล้วก็เอกสารอื่นเดี๋ยวเขาจะเอาทั้งหมดนี้
ไปขยายผลนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการหัวประมูลใช่ไหมน้ำแข็ง
ใช่แต่เรื่องหัวประมูลนี่มันก็จะกลายเป็นเรื่องใหญ่นะสิ